ต่อกันที่นักแสดงน้องใหม่คนนี้บ้างดีกว่านะคะ

บอกเลยว่าคนนี้เขาบอกว่าประกาศตัวเลยนะ
ขอมาเป็นนักแสดงอิสระนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะก็อยู่ค่ายแถวแจ้งวัฒนะคุณนะ

แล้วก็ยืนยันว่าที่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยไม่มีปัญหากันแน่ค่ะ
ส่วนเรื่องอีกคนนึงหลายคนบอกว่าเออเนี่ยคุณดูดิ
หน้าคล้ายคุณวิววรรณรสเหมือนกันนะ

แต่ที่ทักไม่ผิดแล้วก็ไม่เอาแน่คือ
หนุ่มในวงการเธอบอกขอลาขาดนะจ๊ะ

เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีพระเอกดังมากเลย
ของวิกน้อยศรีเคยมาจีบเธอด้วยนะ
แล้วก็คบหาดูใจกันอยู่พักใหญ่เลยล่ะ
คนนั้นเป็นใครนะคะถึงทำน้องอีฟคนนี้
บ่นอุบขนาดนี้เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

ตอนนี้ตอนนี้ไม่แล้วค่ะตอนนี้หมดสัญญากับที่เดิมแล้ว
จะมีโอกาสได้แบบจอยได้เซ็นสัญญาที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ ตอน
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ก็มีผลงานกับหลายช่องด้วย
รวมถึงรายการกับทางไทยรัฐด้วยค่ะ

ตอนนี้ยังไม่มีค่ะก็มีบ้างค่ะมีเข้ามาบ้าง
แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าอะไรเท่าไหร่
ก็มีค่ะมีในวงการแต่ว่ากลัวไหม
อาจจะเข็ดนิดหน่อยค่ะ อาจจะแบบนิดนึงค่ะ

แต่ว่าตอนนี้ยังโสดอยู่ ยังโสดอยู่ค่ะ
แต่ก็คือมาจีบก็จีบได้ ก็จีบได้ค่ะก็จีบได้ค่ะ
โอ้สาวสวยขนาดนี้นะคะงานก็ยุ่งนะคะ

หนุ่มคนไหนนะคะเชิญนะคะผู้จัดด้วย

น่าจะเนื้อหอมฮอตอยู่พอสมควรเลยนะคะสำหรับน้องอีฟนะ